คุณยายท่านนี้นะฮะอายุหกสิบเก้าปี
นะครับอายุหกสิบเก้าปีแล้วก็ช่วงหัวค่ำเนี่ย
หมามันเห่าอะหมามันเห่าคุณยายก็อะไรนะมันเห่าอะไรนะ

คนร้ายที่ซุ่มอยู่ยิงท่านด้วยปืนลูกซองเสียชีวิตเลยฮะ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจตั้งปมไว้ว่า เอ๊ะคุณยายเนี่ยมันมีข้อมูลนะ ได้ได้ได้
ว่าขัดแย้งกับเครือญาติอยู่นะครับ
แต่ว่ามันก็มีการสันนิษฐานไปไว้อย่างอื่นด้วย
ที่บ้านหนองปลิงหมู่แปดตำบลรัตภูมิอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาครับ
มีเหตุคนร้ายดักซุ่มยิงนางจานจันทมุทรอายุหกสิบเก้าปี
ถ้าเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านติดกับครัวครับ

ยายจานเนี่ยถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัดครับ

ซองยิงลูกปลายออกไปมันจะแตกครับคุณผู้ชมฮะ

คือยังไงก็โดนนะครับ
เข้าตรงไหนบ้างล่ะกระจายเข้าสวงอกหน้าท้องเก้าแผลเก้าเม็ดนะฮะนะฮะ
แล้วก็เอวที่ด้านหลังท่านเนี่ยมีแผลกระสุนทะลุออกไปสี่แผลด้วย
แล้วก็พบหัวตะกัวไม่ทราบขนาดอยู่ที่ขอบกางเกง
เป็นขอบกางเกงในของผู้ตายอีกหนึ่งหัวด้วย
นางมาริสาทองชูช่วยอายุห้าสิบปีครับลูกสาวของยายจาน
เล่าบอกว่ายายจันเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานอีกสองคนครับ
ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่า
เห่าอยู่นานเทียวเห่าอยู่นานเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงน่ะ
หมาเห่าอย่างที่น้องน้ำแข็งว่า

จนยายจานหน้าคว่ำลงกับพื้นฮะ
พลิกตัวขึ้นมาพบว่ามันเป็นกระสุนชนิดลูกปลาย

อาการคุณยายสาหัสแล้วครับรีบนำส่งโรงพยาบาลควรเนียง
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ยินเสียงโตเทียงอะไรกันมาไม่มี ไม่มีค่ะไม่มี คือที่ที่เหลือได้ยินเสียงอะไรนะครับ มันก็ว่าถ้าเราเมื่อเราไฟเตะก็ดังปั้งนะ มันไม่ได้ดังโค้ง ก็เลยแกก็เอาไปเล่ไปนั่นใช่ไหม คือแกแกอยู่นอกเลยใช่ไหม
โอ้โหเสียงปั้งที่ได้ยินน่ะคือนึกว่าไฟช็อตตอนแรกยังไม่คิดเลยว่าเป็นเสียงปืนนะพี่เบิร์ต

คุณป้ามาริสาเนี่ยลูกของผู้ตายเนี่ย

แกก็ยอมรับบอกว่าแม่แกเนี่ยยายจานเนี่ยนะ

ลูกหลานทำอะไรผิดแล้วเดี๋ยวแกบ่นแล้วเดี๋ยวแกด่าแล้ว ค่ะ
แต่ผมก็มองว่าก็เป็นภาษาคนแก่นะนะ

ตำรวจสพควรเนียงสันนิษฐานว่าปมการเสียชีวิตของยายจานเนี่ย

ที่ตำรวจตั้งไว้มาดูข้อมูลว่าตำรวจมีข้อมูลอะไรบ้าง
ประเด็นแรกตำรวจคิดว่าขัดแย้งกับญาติเกี่ยวกับหลักเขตที่ดินหลังบ้านครับ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับจากข้อมูลข่าวก็คือ
ยายจานเนี่ยท่านไปวางหลักเขตรุกล้ำที่ดิน
เจ้าหน้าที่ที่ดินมารังวัดแล้วล่ะ
บอกคุณยายเลื่อนหลักเขตหน่อยแต่ท่านยังไม่เลื่อน

สองครับขัดแย้งกับญาติอีกคน
จนถึงขั้นมีการทำคุณสัยมนต์ดำใส่กันเนี่ย

สามแล้วนะ ต่อไปเนี่ย คืออาจจะเข้าใจผิดกับญาติหรือเปล่า
คือเป็ดของยายจานเนี่ยนะหายไปเป็นร้อยตัวนะ

ทีนี้ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันหายไปไหนก็เลยไปเข้าใจผิด

ทะเลาะกันนะสามแล้วนะต่อไปสี่นะ

หรือว่าจะเป็นการยิงผิดตัวครับ
ปกติยายจานเนี่ยไม่ค่อยออกไปสูงสิงกับใครหรอก
ไม่น่าจะเป็นเหตุให้มีบาดหมางอะไรกับใคร

ใช่ค่ะแต่คือเขาบอกนะว่าเหตุการณ์นี้
ที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบปีในหมู่บ้านไม่เคยมีเหตุการณ์ยิงแบบนี้เลย
มายิงผู้สูงอายุยิงคนแก่ด้วย
ขณะที่ทีมข่าวไปสำรวจจะไปถึงคุณสัยมนต์ดำแล้วครับคุณผู้ชมครับ

บริเวณประตูทางเข้าบ้านของยายจานไปเจอทูบครับ

ธูปกำใหญ่ปักอยู่ฮะสองข้างทางมีขวดน้ำแดงด้วยน้ำเปล่าด้วยนี่นี่เห็นธูปไหมเห็นกระเป๋าปะกระเป๋าไหมนี่ธูปปักอยู่นี่ พี่เบิร์ตแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหม่ซะ
คือถ้ามีขวดน้ำก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือมันดักซุ่มอยู่นานนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าแบบนี้บอกว่าเคยได้ยินนะฮะ
ว่ายายจานเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งเรื่องที่ดิน
รวมถึงมีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ด้วย
ท่านชอบจุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ่อยครั้งนะฮะ
แม้ว่าตอนที่คุณยายจานจะเผาขยะเนี่ย
บางทีก็เห็นปากขมุบขมิบขมุบขมิบท่องอะไรบางอย่างด้วย
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจเขาจะสอบปากคำพยานนะครับ
ตอนนี้สอบไปแล้วสองปากนะครับดูว่าต้องสอบเพิ่มไหมนะฮะ
แล้วก็จะเร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ